คุณผู้ชมคะมีรายงานด่วนเข้ามานะคะสำหรับกรณีเหตุท่อก๊าซระเบิดที่อำเภอบางบ่อ
จังหวัดสมุทรปราการตอนบ่ายโมงบ่ายโมงตรงเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่แล้วก็บอกว่าเพลิงสงบแล้ว
มีเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมเพลิงดับเพลิงเรียบร้อยแล้ว
ปตทออกมาแถลงแล้วว่ามีการควบคุมสถานการณ์ดับวาวก๊าซ
แต่ล่าสุดมีรายงานมานะคะว่ามีการปะทุของระเบิดขึ้นอีกครั้งนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราวิ่งหนีตายออกมาเหมือนกัน ใช่ก็ต้องหนีด้วยนะคะ
รายงานไปอยู่ที่บริเวณสภ.เปรงเดี๋ยวจะรายงานต่อแล้วกันนะคะคุณผู้ชมครับ
บริเวณนั้นตอนนี้เป็นอย่างไรเชิญเลยค่ะ ผ่านมานะครับ
เกิดเหตุระเบิดขออภัยครับเกิดเหตุไฟลุกขึ้นมาอีกครั้ง
บริเวณท่อก๊าซนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
ระดมให้ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นอบพยพออกมาครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดสดนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับได้อบพยพให้ประชาชนที่อยู่ในแนวเขต
ใกล้กับท่อก๊าซระเบิดนะครับออกมาครับหลังจากที่มีไฟลุกไหม้ขึ้นมา
ท่อการ์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ เสียงไซเลนบริเวณนี้ครับ
กึกกล้องมากครับแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็รีบวิ่งอพยพมา
เนื่องจากบริเวณนั้นยังไม่ปลอดภัยนะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ตะโกนบอก
ให้ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นหลบออกมาที่ อยู่ในแนวเขตที่ปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพทางมุมสูงนะครับว่าในตอนนี้ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับได้เข้าไปดับเพลิงบริเวณท่อก๊าซ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมองผ่านไปยังบริเวณ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
บริเวณนั้นนะครับนั่นคือบริเวณที่ไฟกลับมาลุกไหม้อีกครั้งนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับได้ระดมรถดับเพลิงนะครับ
เข้าไปในที่เกิดเหตุบริเวณนั้นเพราะเนื่องจากเกรงว่าจะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับยังไม่มีใครสามารถประเมินได้ว่าเหตุการณ์ขณะนี้ครับ
ได้สงบลงแล้วและปลอดภัยแล้วจึงต้องรีบระดมคนออกมาบริเวณด้านนอกให้เร็วที่สุดนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับทางรถไฟฟ้านะครับได้พยายามเคลียร์สายไฟนะครับ
ที่เกิดจากแรงระเบิดครับทำให้เสาไฟเนี่ยตกมาพาดผ่านบริเวณถนนบริเวณใกล้เคียงนะครับ
ตอนนี้ทางการไฟฟ้านะครับได้กำลังจัดการเคลียร์สายไฟทั้งหมดนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นนะครับภาพที่อยู่บริเวณ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่ารถดับเพลิงนะครับตอนนี้อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุแล้ว
เตรียมที่จะระดมฉีดน้ำซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าท่อก๊าซดังกล่าวเป็นท่อก๊าซธรรมชาตินะครับ
ซึ่งตอนที่มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นนะครับแต่ เปลวไฟนะครับลุก โชนขึ้นและพุ่งขึ้นทางที่สูงนะครับ
ส่วนไอความร้อนเนี่ยได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนโดยรอบครับ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับคารินกระมุดโย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณท่อก๊าซธรรมชาติระเบิดครับ